ย้อนกลับไปเมื่อช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้เกิดเหตุอุกอาจหน้าร้านข้าวต้มในพื้นที่จังหวัดตรังครับ
เพราะว่ามีคนร้ายขับรถกระบะมาแล้วก็ลงมาจากรถ
ใช้ปืนยิงคู่อริซึ่งนั่งกินข้าวต้มอยู่กับเมียแล้วก็เพื่อนที่หน้าร้าน
หลังจากนั้นวนกลับมาแล้วยิงซ้ำอีก
โอ้โห ก่อนจะขับรถหลบหนีไปทิ้งเด็กและผู้หญิงเอาไว้ที่ร้านข้าวต้ม
และนี่คือหลักฐานเด็ดนาทีเกิดเหตุครับ

รัวดังอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีเสียงคนร้อง
ทุกคนคงกลัวและตกใจกันมากครับ
ช่วงประมาณหนึ่งทุ่มกว่าเมื่อวานนี้
นายนพดลหรือว่าในต้อมอายุสามสิบสามรัวปืนสี่นัด

และเป้าที่เขายิงใส่นั่นคือร่างของนายจารุพงศ
หรือว่าในถังอายุสามสิบสองปี

อยู่ที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง

หลังจากก่อเหตุก็ขับกระบะแต่งซิ่งหลบหนีไป
ตำรวจสพห้วยยอดจังหวัดตรังไปตรวจสอบครับ

นำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วก่อนหน้านั้น
ใกล้กันเจอมอเตอร์ไซค์สีแดงเทาจอดอยู่
และมีมีดปลายแหลมพร้อมกับปลอกของผู้ตายตกอยู่ด้วยหนึ่งด้าม
ก็เก็บรวบรวมเป็นหลักฐานนะครับ

นอกจากนี้พบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่สี่ปลอก
หัวกระสุนปืนขนาดเดียวกันอีกหนึ่งหัวครับ

เก็บรวบรวมเป็นหลักฐานทั้งหมด
ร่างในถังเนี่ยมีแผลถูกยิง
โดนเข้าไปที่ส่วนหัวถึงสามแผลนะครับ

หนึ่งเหนือคิ้วขวาอีกหนึ่ง

นัดเจาะเข้าส่วนบนส่วนหัว
กล้องวงจรปิดนี้ก็เป็นหลักฐานเด็ด
มุมกล้องจากร้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามบันทึกเหตุการณ์ก่อนจะเกิดเหตุ
แต่ว่าไม่สามารถจับภาพช่วงนาทีเกิดเหตุได้
หลังจากภาพนี้ไปแล้วคนร้ายลงจากรถ
นี่นะฮะ ก็พอจะเห็นภาพกว้าง
ส่วนกล้องวงจรปิดมุมนี้เนี่ยคือได้ยินเสียงปืนดังชัดสี่นัด
หลังก่อเหตุครับในต้อมขับกระบะแต่งซิ่งสีขาวหลบหนีออก
จากร้านไปดูภาพนี้นะครับนี่คือกระบะของผู้ก่อเหตุมายู
เทิร์นวนรถกลับรถอยู่ตรงนี้แยกอันดามันอำเภอห้วยยอด พ
กลับรถเสร็จแล้วเร่งเครื่องบิดหนีไปเลยครับไปยังพื้นที่
ตำบลทุ่งต่อไปทิ้งปืนเพื่อทำลายหลักฐาน ก่อนที่เขาจะขอ
มอบตัวในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนในคืนเดียวกันเลยฮะ
ก่อเหตุช่วงหัวค่ำประมาณทุ่มกว่าหลังจากนั้นเที่ยงคืน
ติดต่อขอเข้ามอบตัวพร้อมกับรถกระบะที่ใช้ก่อเหตุ นี่คือ
ผู้ก่อเหตุครับที่โรงพักเมื่อช่วงกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมา คุณ
สุชาดานักข่าวของเราลงพื้นที่ครับไปที่ร้านข้าวต้มที่
เกิดเรื่องนั่นแหละฮะสอบถามนางนิตยาเจ้าของร้านแล้วก็เป็น
คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าผู้ตายเนี่ยในถังเนี่ยเขาเป็น
คนขาจรลูกค้าขาจรเพิ่งจะมานั่งกินข้าวต้มที่ร้านเธอเนี่ย
เมื่อคืนนี้พร้อมกับแฟนแล้วก็เพื่อนระหว่างที่กำลังนั่งกิน
กันอยู่ดีจู่กระบะคนก่อเหตุขับมาจอดเลยร้านไปนิด
หนึ่ง ก็มีแฟนแล้วก็หลานมาด้วยนะในฝั่งของผู้ก่อเหตุเนี่ย
แล้วพอมันเหลือบเห็นหน้าผู้ตายปั๊บจู่ชักปืนแล้วยิง
ใส่ผู้ตายสามนัดไม่พูดอะไรทั้งสิ้น ในขณะที่แฟนสาวและ
หลานก็ลงมาจากรถด้วยความกลัวและตกใจวิ่งไปหลบหลังร้าน
ผู้ตายเนี่ยตอนที่เขาเห็นว่ามีรถของในต้อมคนก่อเหตุขับ
มาปั๊บคือตาคงประสานตาแล้วจำกันได้อะฮะ สิ่งที่ในถังทำก็คือ ค่ะ
วิ่งไปที่มอเตอร์ไซค์แล้วไปหยิบเอามีดครับอยู่ที่เบาะรถ แต่
ไม่ทัน เพราะฝั่งของในต้อมคนก่อเหตุเนี่ยวิ่งมาจากกระบะ ไม่
มีอะไรปิดบังใบหน้าเลยนะฮะ ชักปืนออกมาจากกระเป๋าสะพายแล้ว
รัวยิงก่อนสามนัดหลังจากนั้นเหมือนจะเดินจากไปแต่เปลี่ยนใจ
วกกลับมาแล้วยิงซ้ำอีกหนึ่งนัดก่อนจะขึ้นรถขับหลบหนี และนาที
ที่เขาลงมาจากรถกระบะตอนที่มาก่อเหตุยิงอะหลานของคนก่อเหตุแฟน
คนก่อเหตุตกใจฮะเด็กๆวิ่งลงมาแฟนของคนก่อเหตุลงมาตามบอก
ขึ้นรถขึ้นรถแต่ไม่ทันเพราะว่าตัวของในต้อมเนี่ยขับกระบะหลบ
หนีออกไปก่อนทิ้งแฟนคือผู้หญิงแล้วก็เด็กๆเอาไว้ที่ร้าน ตำรวจ
ต้องมารับตัวของฝั่งคนก่อเหตุที่มาด้วยกันไปนะฮะ ยอมรับว่า
ตกใจมากนะเจ้าของร้านบอกตอนที่เห็นเนี่ยพยายามตะโกนบอกแล้ว
ว่าอย่ายิงอย่ายิงเพราะว่ามีคนนั่งกินข้าวกันอยู่ด้วยอะ ส่วนตัว อืม
เชื่อว่ามันอาจจะเป็นเหตุการณ์บังเอิญหรือเปล่าหรือเขาเคยมี
เรื่องกันมาก่อนไหมอะเพราะว่ารถยังไม่ทันจอดสนิทเลยฝั่ง
คนตายรีบวิ่งไปหยิบมีดมาแล้วเหมือนจะต้องป้องกันตัวหรือค่ะ

ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับญาติญาติเดินทางมาเชิญดวงวิญญาณของ
ผู้ตายก่อนที่ร้านเนี่ยจะทำความสะอาดแล้วก็นิมนต์พระมาทำ
พิธีปัดเป่าสิ่งไม่ดีต่างๆเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวลูกค้าก็
จะกลัวด้วย ส่วนที่วัดไตรสามัคคีอำเภอห้วยยอดครับสถานที่จัด
งานศพของในถังบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า แฟน
ของผู้ตายบอกว่า ปมปัญหาเนี่ยมันเกิดมาระหว่างที่ผู้ตาย กับ
น้องชายของในต้อม น้องชายของฝั่งคนก่อเหตุ ก่อนหน้านั้นเธอ
เคยคุยกับน้องชายของคนก่อเหตุชื่อว่านายอนุชา เคยคุย
คุยกันแต่ไม่ได้คบ คิดว่า อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะทึกทัก
ว่าเฮ้ยก็คุยกันแล้วก็น่าจะมีใจให้กันเหมือนคบกันหรือ
เปล่า ก็เลยอาจจะทำให้เกิดความหึงหวงตามมา ก่อนเกิดเหตุ
สัปดาห์นายอนุชาน้องคนก่อเหตุนะครับบุกมายิงเธอกับแฟน
ที่บ้านแต่ครั้งนั้นไม่มีใครเป็นอะไรก็คาดว่า เขาอาจจะ
กลัวว่าแฟนหนูจะไปเอาคืนหรือเปล่า เลยเอาเรื่องนี้ไปฟ้อง
พี่ชายก็คือในต้อมคนที่ก่อเหตุล่าสุดเนี่ยแหละครับ ส่วน
ตัวของเธอนั้นเพิ่งจะคบหากับในถังผู้ตายได้เพียงแค่
เดือนเดียวเองที่ผ่านมาผู้ตายก็เป็นคนไม่ยอมคนไม่ยอม
ใครทุกครั้งที่จะมีเรื่องก็จะคิดเสมอว่าถ้าติดคุกก็
จะไม่ได้อยู่กับเธอ จึงไม่เคยคิดจะไปฆ่าใครหรอก
ก็อาจจะดูอารมณ์มุทะลุบ้าง แต่ถ้าหากว่าติดคุกจริง
ไม่ได้อยู่กับแฟนสาวเพิ่งคบกันได้เดือนเดียวเอง
ก็ทำให้ในถังเปลี่ยนใจแล้วก็ใจเย็นลง
ในถังเปิดภาพสุดท้ายที่ถ่ายกับในถังให้ดู
แล้วเธอก็ร้องไห้ครับคุณผู้ชมและมิ้นครับบอกว่าไม่คิดเลย
ว่าภาพที่ได้เห็นนี้จะเป็นรูปคู่รูปแรกและเป็นรูปสุดท้าย
ส่วนน้องชายคนก่อเหตุนะครับแชร์โพสต์ของเธอ
ชื่นชมพี่ชายแล้วเยาะเย้ยคนตาย นี่ครับ เนี่ย
โพสต์ที่เธอเคยโพสต์เอาไว้ว่าเฮ้ยเราไม่ได้เป็นแฟนกันนะ
กูไปเป็นแฟนมึงตอนไหน คิดเองหรือเปล่า คิด
แหลงให้หมดที่ พูดให้จบดิพูดให้หมดสิ
ถ้าจะพูดอะแล้วข้างบนนี่เขาเขียนว่าอะไร
และชื่นชมพี่ชายตัวเอง โทรศัพท์มาขู่ด้วยนะครับ

หนูทุกวันนะคะแต่ว่าหนูเขาถามว่ารักเขาไหมหนูว่าอย่าหาคำนี้จากปากหนู
เลยค่อยดูการกระทำมาดีกว่าเสียใจมากค่ะหนูครอบครัวของเขาทุกคนดีกับหนูทุกคนเลยค่ะเขาโมโหมากค่ะตอนที่น้องเขามายิงก่อนนะคะ แต่เขาบอกว่าเขา เขายังมีหนูอยู่ถ้าหนู รู้สึกเป็นห่วงเขา

แม่ของผู้ตายครับแม่ในถังบอกว่า
ลูกชายเพิ่งจะพ้นโทษออกมาจากคุก
ความผิดพรบออาวุธปืนและพยายามฆ่า
ออกมาจากคุกได้เพียงแค่เดือนเดียวเอง
แล้วต้องมาด่วนจากไปแบบไม่มีวันกลับ

แต่จริงแล้วน่าจะคุยกันดีหรือเปล่า

ส่วนตัวแม่ก็ไม่อยากจะไปโกรธแค้น

แต่ใครทำอะไรไว้

ใจ ไม่ใช่ใจปลื้อบอกว่าแม่ก็เพิ่งออกมาแม่ไม่พอ

กี่วันนี้ มานอนกอดหลัง

แล้วก็อ้อมคิดถึงแม่ว่ะ เขาได้บอกไหมว่าเขาตั้งจะตั้งใจแบบทำงาน ตั้งตัวใหม่อะไรเงี้ย นั่น

ไม่เจอครับเขาบอกเขาโยนทิ้งตรงพงหญ้าป่าย่าตรงนี้แหละ
ก็แจ้งข้อหาเบื้องต้นคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ทั้งการมีไว้และการครอบครองรวมทั้งการพกพาอาวุธปืนโดยผิดกฎหมาย
จากนั้นก็คุมตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดตรัง
ตรวจสอบประวัติในต้อมคนนี้นะครับคุณผู้ชมและมินครับ
พบว่าคดีโชคโชนฮะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เคยถูกจับข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ถัดมาอีกสามปีปีห้าห้าถูกจับคดียาเสพติด

ถัดมาไม่กี่ปีปี หกหนึ่ง ถูกจับข้อหาเสพยาเสพติดสภ.ท่าฉัตรไชยจังหวัดภูเก็ต
ตัวของผู้ตายเองนั้นถ้าหากว่าไปตรวจสอบประวัติดูแล้วก็พบว่า
มีประวัติคดีอาชญากรรมเหมือนกันนะครับ
ปี หกสิบ ถูกจับข้อหาเสพยาสภ.ห้วยยอด
แล้วปีหกหนึ่งถูกจับคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และความผิดพรบอาวุธปืนในพื้นที่ห้วยยอด
ปี หกหนึ่ง ในปีเดียวกันเนี่ยถูกแจ้งข้อหาเรื่องเกี่ยวกับ
ร่วมกันมีซึ่งอาวุธปืนเครื่องกระสุนหรือวัตถุระเบิดที่ผิดกฎหมายด้วย
และอย่างที่แม่ของผู้ตายบอกก็เพิ่งจะออกมาจากคุกแท้
ก็ไม่คิดว่าจะด่วนจากไปแบบนี้
สุดท้ายแล้วคนก่อเหตุมอบตัวแล้วถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วเรียบร้อย